การแสดงออกพรานคือการที่ตัวตลกได้ออกมาแสดง นอกเหนือจากการทำหน้าที่เกริ่นคอยให้ติดตามชมนายโรง
โดยท่ารำของพรานนั้นก็จะไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว
ผู้รำก็จะใช้ท่ารำพื้นฐานเช่นการย่อตัวรำ หลังแอ่น การยื่นอกไปด้านหน้ามากๆซึ่งมีลักษณะเป็นท่ารำที่ตลก
ผู้ที่มีความสามารถในการแสดงพรานก็จะแสดงให้เห็นถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เคลื่อนไหวเป็นลอนคลื่นได้
ซึ่งเป็นการสร้างความขบขันความสนุกสนานในการแสดงโนรา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน